ไม่ต้องไปไหนกันล่ะอยู่อายุทยากันอีกข่าวหนึ่ง

พระนครศรีอยุธยาผู้ชายคนนี้

ร้อนแล้วไม่ได้อาบน้ำไปเจอแกลลอนแอลกอฮอล์

อย่าบอกนะ เอามาลาดเหรอ?เออ

เย็น พอเย็นเสร็จปั๊บสบายใจเฮ้ย

สูบบุหรี่ ปึ๊กโอ้โหปึ๊กเดียว
คุณผู้ชมฮะไปดูแผล

โอ๊ย

ตอนแรกที่บอกว่ามันเย็นแหละแอลกอฮอล
คือเวลาแบบมาสเปรย์มือ

แต่ลืมตัวจุดบุหรี่สูบครับ

นายนรงอายุสี่สิบสองปีผู้พองน้ำเหลืองออกมาแล้ว
บางจุดผิวหนังกำพาลอก
โอ้ขนลุกปวดแสบปวดร้อนแทน
พี่นรงเล่าบอกว่าเกือบจะตายนักข่าว
อากาศร้อนเห็นแกลลอนแอลกอฮอลวางอยู่ใช่ไหม
ก็อยากจะคลายร้อนเอาแอลกอฮอลมาลาดตัว
แล้วก็กะว่ามันจะเย็นสดชื่นใช่ไหมฆ่าเชื้อโรคด้วย

ก็นั่งเย็นลมพัดแอลกอฮอลพักเดียวสบายใจนะฮะ
สบายตัวจุดบุหรี่สูบไฟลุก
วันผมราดแอลกอฮอล์ที่ตัวไง

ฆ่าเชื้อแล้วผมทำงานแล้วผมไปต่อบุหรี่

ไม่ใช่ต่อบุหรี่ผมก็ไปไพ่ไว้อยู่ข้างหลังก็
บึบผมก็ลืมไงมันเปียกกางเกงอยู่ อ๋อ

ผมบอกเลยนะว่าตอนนี้ยังยิ้มได้

แต่ในข่าวก็พาส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่จากนี้ระวังติดเชื้อนะ

ลงคลองไปนะลงลงคลองจะให้ไฟดับ

เอาหมอนเอาผ้ามาตบตบตบตบตบตบตบตบตบเนี่ยนะครับจนไฟมัน ดับ นี่แหละครับแล้วพาส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแต่
มันไม่ไหวก็ขอให้ญาติเรียกรถพยาบาลนะครับแล้วก็หน่วยกู้ชีพมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เนี่ยมาช่วยพาตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเกรงว่าจะติดเชื้อนี่แหละที่ผมกลัว บ้านของนายณรงค์เนี่ยเป็นเพิงอยู่ริมคลองในตำบลคานหามนะครับเคราะห์ดีนะไฟไม่ไหม้บ้านไปด้วยครับไม่ลามไปบ้านอื่นด้วย โอ้โหเนี่ยแหละครับ โอ้ยไม่รู้พี่เขาคิดยังไงเนาะ ครับ